คุณผู้ชมฮะไปดูกรณีของน้องเร
น้องเรย์เนี่ยเป็นหญิงสาวที่

น้องเรก็อาการกำเริบด้วยครับ

จริงงงมากเลย แต่น้องมีอาการแบบนี้เลยเหรอ?

เอออีนี่จ๊ะอีนี่จ๋าแต่สักพักไปไปมามาออกไปทางเกาหลีแฮะ

งงไปหมดพยายามพูดคุยแล้วคุยไม่รู้เรื่อง
งั้นลงพื้นที่กันหน่อยไปที่บ้านของนางสาวทิยาดาแพงเที่ยงหรือน้องเร
อายุ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นเองที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
เรื่องของเรื่องต้นเรื่องเนี่ยคุณแม่แล้วก็ผู้ปกครองเขาบอกว่า

พูดออกมาไม่เป็นภาษาจนญาติญาติต้องบอกว่าเฮ้ยน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างแฝงร่างน้องเรอยู่นะ
แล้วก็บอกว่าน้องเลเนี่ยท่าทางเนี่ยโอ้โหน่าสงสารมากเพราะอะไร
เหมือนคุยกับใครเขาก็ไม่รู้เรื่องแล้วดูด้วยท่าทางเหมือนจ้อแจ้จ้อแจ้อย่างเงี้ยนะ

ตอนแรกเหมือนคุยรู้เรื่องแต่ สักพักก็ไปในทางเดิมอีกแล้ว ค่ะ
ไปในทางคุยนี่นี่บอกว่าฉันสวยฉันสวยแล้วดูเป็นอย่างเงี้ย
ไม่เหมือน แบบน้องเล ปกติที่เคยเป็นไง แล้ว ยังไงล่ะเขาบอ กว่าวันไม่ รู้จักค่ะน้องก็ เห็นน้องเข้าง่าย หนูก็ เลยกระโดด เข้ามาเลยค่ะ
วันหนึ่งที่น่าเป็นห่วงจริงก็คือทานข้าวได้น้อยมาก
คือปกติวันหนึ่งกินแค่สองคำเท่านั้นเอง
เดี๋ยวมันจะแบบว่าขาดสารอาหาร
นี่ในช่วงที่เธอกำลังบอกว่าพูดเก่งสวย
อยากออกทีวีนะช่วงนี้ที่กำลังคุยกับนักข่าวเนี่ย
งั้นเราลองไปดูช่วงเวลานั้นกันหน่อยครับ
ออกนะ ออกนะ ออก ว่าไง คะเออเออ นั่ง อะ เอ้ยนี่คุณยาวเจ๋ ยหนู ก็มาเนี่ย
หนูก็อยากจะมาออกกล้องมั่งนะคะ ใช่หนูบอกให้เขาออก จริงป่ะ
หนูออกให้หน่อยอะค่ะ หนูมากับน้องเนี่ยหนู มาหลายคนร่างเหนื่อยลูก
ใช่ค่ะหนูก็อยากให้ อ่าอันนี้หนูก็ไม่รู้อะค่ะ อันนี้ใครครับเนี่ย
แต่หนู ชื่อไม่ได้ค่ะ ค่ะหนูมาข้างทางน้องตกใจหนูก็เลยเข้ากับน้องมาค่ะ
เนี่ยหนูก็เลยแบบ ใช่หนูไม่ได้น้องเขาไม่เป็น แต่ชีวิตจริงเขาไม่ได้อย่างนี้นะ
แบบนี้หรอกค่ะน้องเขาจะนิ่งนิ่งอ่ะค่ะอันนี้เป็นผู้หญิงอันนี้เป็น
เป็นผู้หญิงไหมเนาะ ไม่รู้ค่ะแต่หนูนิสัยแบบเนี้ยค่ะ ผู้หญิง
หนูจะพูดแบบนี้ค่ะ น้องตกใจแล้ว มาเข้าทำไมมาเข้า
หนูก็เข้าน้องมาเลยค่ะ สรุปว่าคุยกับน้องเลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เมื่อสักครู่เนี่ย เขาเรียกว่าน้องตกใจแล้วหนูก็เข้าน้องมาเลยค่ะ
ก็คือเหมือนมีวิญญาณมาแฝงร่างแล้วล่ะในตอนนั้นอะ อันนี้คือช่วงเวลาที่ เฮ้ย
หมอปลาลงพื้นที่ไปเจอกับน้องเรเข้านะครับหมอปลาเดินทางมาที่นี่
แล้วก็สอบถามอาการจากน้องเรย์แล้วก็คุณแม่ของน้องเรย์
พอหมอปลาฟังเสร็จก็บอกว่าเอางี้ละกันเดี๋ยวพาน้องเรไปรักษาตัวต่อที่บ้านของตัวหมอปลาเอง
ที่จังหวัดเพชรบุรีประมาณสัก สองถึงสาม วัน
หมอปลาว่าอาการน่าจะดีขึ้นแต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หมอปลาตะโกนออกมา
แล้วก็ต้องจับตัวน้องเรย์จนทำให้มีอาการสะดุ้งตกใจแล้วพูดเป็นภาษาอื่นแบบนี้ครับ

เป็นไงหมอปลาสะกิดนี่อย่างนี้เอาไป
ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้ รู้เรื่องไหม

ดิฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นอะไรเหมือนกัน ค่ะตอนนี้เห็นนะ

แต่หมอปลาไม่ต้องมาที่นี่นะผมยังโอเคปกติดี
เล่าให้ฟังหมอปลาบอกว่าครั้งนี้ตัวเขาเองเนี่ยสัมผัสอะไรไม่ได้เลย
น่าจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของวิญญงวิญญาณอะไร
แต่ในเรื่องความเชื่อด้วยความเชื่อครอบครัวก็บอกหมอปลาในลักษณะลักษณะแบบนี้ว่า
อาจจะถูกคนทำของใส่ก็ได้
หมอปลาก็ยืนยันไม่น่ามี
อาการของน้องเรน่ะน่าจะเป็นเพียงเหมือนประมาณว่าคิดไปเอง
แล้วก็เหมือนกับประมาณว่ามีอาการเครียดหูแว่ว
ไม่เกี่ยวอะไรกับผีหรือว่าสัมภเวษีหรือว่าถูกทำของแต่อย่างใด
งั้นแนวทางรักษาหมอปลาบอกหน่อยต้องรักษายังไง
หมอปลาบอกแบบนี้ว่าแนวทางในการรักษาหมอน้องเรนะฮะ
หมอปลาบอกว่านี่คุณแม่ น้อง เลเก็บ เสื้อผ้าเลยให้ เวลา หนึ่งคืนสำนักคุณทำของได้ตลอดก็ ทำได้
แล้วเดี๋ยวในวันนี้สิบเจ็ดมีนาคมใช่ไหม
เดินทางไปที่บ้านของหมอปลาทำการรักษา
เชื่อว่ายังไงก็น่าจะหาย สองสาม วันเดี๋ยวดูซิว่าอาการจะดีขึ้นหรือไม่นะครับ
พูด เลยว่าเนี่ย โดนคุณไสย โดนคุณไสย โดนของ เขมร โ รออัปเดตกันเนาะก็อยาก ให้ น้องหายนะกลับ มาเป็น ปกตินะ คะ